ข่าวแรกของเราในวันนี้ก็หนักเหมือนกัน
คุณผู้ชมเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่ง
ชาวบ้านตกอกตกใจต้องรีบวิ่งไปตะโกน
เพราะเกรงว่าจะมีคนอยู่ในบ้าน

แต่โชคดีไม่มีคนอยู่บ้าน
เออนี่ฮะเป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้นะฮะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านครับ
บ้านเลขที่สองสี่สามหมู่สองตำบลดอนประดู่อำเภอปากพยูนที่พัทลุง
หลังจากเกิดเพลิงไหม้ก็มีการแจ้งรถน้ำของเทศบาลปากพยูนเข้าไปช่วยกันดับเพลิง

เพลิงก็ไหม้เสียหายทั้งหลังแหละครับ
แต่ว่าโชคดีอย่างที่บอกไปว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีคนอยู่
เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านชื่อว่านายสุเทพสุภเพียรอายุห้าสิบปีเนี่ย
ปฏิบัติภารกิจต่างจังหวัดนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงแล้วไฟมันโหมพึบพับขึ้นมา
ก็เลยรีบออกไปดูโอ้โหวิ่งไปตะโกนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไฟไหม้บ้านก็นึกว่าผู้ใหญ่อยู่บ้าน
เออก็ไปตะโกนเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะมีญาติพี่น้องอยู่ใช่ไหมนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยไม่มีคนตอบไม่มีคนอะไรเลยนะ
ก็เลยอ๋อไม่ได้มีคนอยู่
ก็เลยโทรศัพท์หาเมียผู้ใหญ่
ก็เลยมีตะโกงตะโกนช่วยกันมาช่วยดับไฟนะฮะ
เนี่ยเมียผู้ใหญ่มาถึงเธอกับแข้งขาอ่อนเลยแล้วบอกว่า
โอ้โหออกไปทำธุระแป๊บเดียวที่บ้านน้องสาว

ไฟมันโหมหนักเหลือเกินได้แต่ยืนมองทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมา
ไปกับกองเพลิงหมดเลย ไม่ได้อยู่บ้านค่ะ เขาไม่ได้อยู่บ้านเนี่ย
อ่าสาเหตุเบื้องต้นก็คาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่าบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ก็สร้างมาหลายปีเนอะ

ไม่ได้เปลี่ยนสายฟงสายไฟอะไรแบบนี้
มันก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ

ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์เพลิงไหม้เหมือนกันนะฮะ

ในพื้นที่ตำบลบางพีใหญ่บางพีสมุทรปราการ

คุณผู้ชมใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับก็สามารถควบคุมได้

โกดังก็ไหม้บางส่วนมันไม่ได้ลามไปจุดที่มันมีตู้คอนเทนเนอร์
มันไหม้ตรงนี้เฉยเพราะว่าเป็นจุดเก็บเอกสาร
คนดูแลชื่อว่าคุณอนันตชัยบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนกว่า
พร้อมกับเอาถังเคมีไปช่วยกันดับ
แต่เอาไม่อยู่ครับเพราะว่ามันมีกระดาษ

เมืองต้นตำรวจก็สันนิษฐานเหมือนกันว่า
น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ